คุณผู้ชมเคยซื้อของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงปกกันบ้างไหมคะ
โดนกันไปแถวนี้ฉันก็เคยโดนเหมือนกัน
คุณหมอท่านหนึ่งค่ะเขาขอสั่งซื้อกระเป๋าแบรนดเนมออนไลน์
สุดท้ายได้นมบูดแหมมันเจ็บใจจริงคุณผู้ชมค่ะ
มันคนละอย่างเลยนะ กระเป๋าเกินครึ่งแสนด้วยซ้ำ
นี่คือสินค้าที่คุณหมอท่านหนึ่งเป็นทันตแพทย์หญิงหมอฟัน
แต่ปรากฏว่าโอนเงินไปแล้วได้สินค้าแหม่มันเจ็บใจจริงเปิดมา
เป็นขนมบูดนมบูดแล้วก็ครีมกันแดดคุณผู้ชม
จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่พบว่าเป็นขบวนการร่วมกันวางแผนอย่างแยบยนต์เลยนะ
สุดท้ายค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสปอส.
งกรานนี้ท่านไม่หยุดทำงานไปค่ะปลอมเป็นชาวบ้านไปเล่นน้ำ
ตามไปว่าเงินเนี่ยโอนไปบัญชีไหน
สุดท้ายค่ะตามไปที่หอพักแห่งหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
ไปเจอกับมิจฉาชีพรายหนึ่งนะคือคุณหมอท่านนี้โอนเงินให้ไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหไปเจอกับ มิจฉาชีพรายนี้เขาบอกว่าเขาส่งผิดเดี๋ยวจะส่งให้ใหม่
แต่สุดท้ายยังไงใครจะเชื่อเขาล่ะคุณผู้ชม
สืบทราบมาว่าผู้ต้องหานี่นะก่อเหตุลักษณะนี้ช่วง สามสิบ มีนาคมถึง ห้า เมษายนนี่นะ หก ครั้ง
คุณหมอไม่ใช่รายแรกคุณผู้ชมค่ะซึ่งทุกรายเนี่ยโดนหลอกขายกระเป๋า
แล้วก็ได้นมบูดขนมบูดกลับมาหมดเลยค่ะแล้วมิจฉาชีพรายนี้ยังอ้างว่าเธอไม่รู้เรื่องการซื้อขายสินค้า
เธอมีหน้าที่แค่รับเงินมาแล้วก็โอนเงินต่อแค่นั้นเองได้รับค่าจ้างห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง อย่า เลย
ห้าหมื่นเจ็ดไม่ได้เข้ากระเป๋าเธอหรอก

ประมาณนั้นแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ

แต่ทำมาหลายรอบแล้วนี่นะฮะ